คุณแซนคุณกติก คุณจ๊อป แล้วก็คุณพีม
ทั้งสี่คนเนี่ยยืนยันในชั้นปณีประนอมว่าเขาไม่ได้ทำผิด
เพราะฉะนั้นเขาก็ไม่จำเป็นต้องจ่าย
คุณแม่ก็บอกไม่เป็นไร แม่เรียกไว้ก่อน สี่สิบล้านแปดแสน
ที่เหลือก็ไปว่ากันในศาลนัดต่อต่อไปในระหว่างนี้

เขายังไม่ได้จ่ายค่าสินใหม่ให้เรา
เขาอยู่ในเรือด้วยเนี่ยค่ะทั้งหมดห้าคน

แต่เขามองว่าเขาจ่ายให้
เขาเขาไม่ผิดได้ยังไงเขา
ตอนนี้เขาก็เป็นผู้ต้องหาอยู่แล้ว

แต่สารยังไม่ได้พิพากษาไงคุณแม่

เขาก็ยังไม่ได้ถือว่าเขาพูดว่าไม่ผิดไม่ได้

คือน้องโมเนี่ยนะคะลองคิดดูว่า

หรือหรือไรเป็นไปไม่ได้
ก็ต้องมีเหตุล่ะที่ทำให้เกิด

ก็ต้องมีเหตุอะไรที่ทำให้น้องตกน้ำ

ก็ต้องมีคนมาบอกมาเล่าให้เราฟัง

แม้แต่คุณปอคุณโรเบิร์ตก็ยังไม่ได้บอกกับแม่เลยเหรอ
ไม่บอกทั้งๆที่เคยบอกว่าจะสารภาพ

แล้วเดี๋ยวถ้าศึกมาแล้วจะมาบอกกับคุณแม่

เพราะว่าเราก็รอสารด้วย

แต่ว่ายังไม่มีใครบอกกับคุณแม่สักที
ใช่ค่ะว่าข้อเท็จจริงคืออะไร
คุณแม่ก็ไม่อยากคิดไปเองหรอก
คิดไหมเคยคิดไหมเคยคิดบ้างไหมว่า

ชุดลุ่มล่ามมากเลยมีโอเวอร์
โค้ทผูกเอวด้วยนะ โอเวอร์โค้ทผูกเอว บอดี้

แต่เขาก็เคยจำลองเหตุ

ไปเกาะขาแซนอะ เอา
มือไหนเกาะอะ เอามือไหนแกะกระ
ดมแม่มือเยอะจังเลย
เป็นไปไม่ได้ค่ะ ติดใจใครที่
สุดไหมเนี่ยบนเรือเนี่ย อืม ไม่

กัน ว่ากันตามกฎหมาย
คนที่ไม่ติดใจแล้วมีไหม
หัวเราะเลย ถามแปลก

คุณเบิร์ตเหมือนเดิมไหม อืม

เดิมนะคะ ปฏิบัติตัวดีเหมือน
เดิมตรงเวลาเป๊ะแต่เรื่องของ
คดีก็เป็นอีกเรื่องนึง เรื่อง อืม

เราก็ไปทานข้าวกัน

การอ่าเชื่อไหม คุณปอ

นี่ไม่ติดใจแล้ว หืม ไม่ใช่
เราก็ไปทานข้าวกันไปร้องเพลงกัน

ทุกวันนี้เก้าล้านสองคือเขาเริ่มทยอยจ่ายแล้วใช่ไหม

เดือนละสองหมื่นสองหมื่นสองหมื่น เดือนละสาม สามหมื่น

เขาก็หนีไม่พ้นเรื่องคดีอยู่แล้ว

แล้วในใจมันยังไงอะแม่คือผมก็ ผมก็แทนใจแม่ไม่ถูกนะ

แม่แยกได้เหรอ อ่า อืมแยกได้
ด้วยด้วยความเคารพขออภัยที่เอ่ยชื่อถึงพาดพิงหลายๆท่านนะฮะท่าน

คุณแม่ไปกินข้าวไปร้องเพลง
ไปเจอเจอพบปะสังสรรค์กับคุณปอคุณโรเบิร์ต
โดยที่ในใจก็ยังมีอะไรอยู่ในใจว่าเอ๊ะ

เขาทำอะไรลูกสาวเราหรือเปล่าเขายังไม่บอกความจริงกับเราสักที

คือสักวันหนึ่งอะนะคะพี่อุ๋ย
สักวันหนึ่งเนี่ยเมื่อคดีจบที่ศาลเนี่ย
เราเราจะรู้ข้อเท็จจริง คุณแม่ก็รอไง วันนี้ก็

เห็นวันนั้นบอกคุณปอเขาจะซื้อรถอะไรให้ซื้อหรือยัง
เหรอจริงป่ะ
อย่าไปโฆษณาให้เขาเลย นุ่นดังเลยเหรอ?
แม่ชอบ อุ้ยยาวนานขนาดนั้นเลยเหรอแต่รออยู่ไหมยังรออยู่ ก็ ตอนนี้ก็ใช้รถ
น้องโมนะคะ อืมดีกว่า เรามีพื้นที่ให้
ทุกคนได้เปิดปากพูดในทุกเรื่องทุกประเด็น เปิดปากกับภาคภูมิทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไปทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง